ราวความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับมะพร้าวกันหน่อย
มะพร้าวเนี่ยมันมีความเชื่อมากมายหลากหลาย
แล้วก็เอาไปใช้ประกอบในหลายพิธีกรรมหนึ่งในนั้นคืองานศพ
ถามว่ามีความเชื่อยังไงเกี่ยวกับมะพร้าว
ถ้าผ่าออกมาแล้วลักษณะเป็นแบบนี้ครับ
นี้ แต่ว่ามันเป็นบ่โดนดอกพี่น้อง มันก็จะเป็นเป็นบางหน่วยในแซงหันอาจจะมีได้แต่ว่ามันปีหนึ่งมันก็เริ่มเหือดหายแล้วมันก็จะหายไปเองพี่น้อง
ผ่าออกมาแล้วเป็นอย่างนี้เลยเหรอ

อารมณ์ว่ายังไงรู้ไหมคุณชิสา เนื้อมันหายไป มันไม่เต็มไง ยังไงคะ
เหมือนแหว่งเว้าเหลือแบบแค่นิดเดียวเท่านั้น
อ่าไปดูเรื่องราวนี้หน่อยคุณผู้ชมฮะ
คนที่ใช้ชื่อว่ายายทรบุญมีเล่ามานะบอก
หากผ่ามะพร้าวแล้วเนื้อมะพร้าวเป็นแบบนี้แสดงว่ามะพร้าวต้นนั้น
เคยมีผู้มาฟันเอาลูกไปประกอบพิธีล้างหน้าศพ
อุ้ยเอาสิ เออฟังแล้วก็ขนลุกเหมือนกันเนาะ ฟังแล้วน่ากลัวไหม
ทางภาคอีสานเขาเชื่อว่านี่คือมะพร้าวเดือนกินหรือมะพร้าวเนื้อไม่เต็ม
ก็อย่างที่เห็นเนื้อมันไม่เต็ม มัน แหว่งไปเนาะ แบบว่าแหว่งแหว่ง นิดๆ หน่อยๆ
ยายทอนยังบอกอีกว่ามะพร้าวที่ถูกเลือกไปจากต้นไหน
ต้นนั้นก็จะมีลูกบางลูกที่โตมาแล้วเนื้อไม่เต็ม
พอจะนึกภาพออกไหม ก็คือบางลูกที่ถูกตัดไปจากต้นนั้น ค่ะ
เราไปประกอบพิธีในงานศพไอ้ลูกที่เหลืออยู่
หรือว่าลูกที่โตขึ้นมาใหม่เนี่ยมันอาจจะเนื้อแหว่งไปไง
แต่กลายเป็นว่ามะพร้าวต้นนั้นถูกนำไปใช้ในงานศพทั้งต้นเลย
อุปมาอุปมัยให้ฟังนะคุณผู้ชมนะมันเป็นเรื่องของอาถรรพ์
เขาบอกว่ามะพร้าวต้นมัน มะพร้าวต้นนั้นเนี่ย
อาจจะมีลูกแบบนี้ประมาณสักหนึ่งปีเป็นอาถรรพ์
เพราะว่าบางลูกถูกนำไปใช้ในพิธีงานศพแล้วไง

แต่ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องความเชื่อนะถ้าอธิบายในทางวิทยาศาสตร์ทางการเกษตร

ก็คือความผิดปกติของผลไม้หรือพืชผักต่างก็มีความเป็นไปได้นะ
แต่เป็นเรื่องของความเชื่อแล้วก็ไม่เถียง
ขอให้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องความคิดส่วนบุคคล
ยายทอนเขาก็เป็นคนที่นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของภาคอีสานเยอะแยะเลยนะ